สนับสนุนโดย ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี
ธนาคารกรุงเทพ มันจะเป็นเรื่อง
ใจนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขอเคลียร์นะ
หลังจากที่พี่ปังประกาศว่าครับผมบ้าครับ
มันก็เลยเป็นคีย์ให้กับคนรุ่นใหม่กล้าที่จะแสดงออก
ครั้งหนึ่ง ต่อครั้ง ต่อ ไตรมาสต่อ ไตรมาส เวลาพร้อมๆกันอะ แต่ละครั้งอะมีไหม ห้า
อมกันทีเดียว โอ้ยมากกว่านั้นก็มีครับ ก็ถ้าไม่มีแฟนน่ะเราไม่มีแฟนอะ ไม่มีถ้าเรา
แต่ถ้ามีแฟนเป็นตัวเป็นตน มากเลยแรดเลยครับผม ไม่แล้วสับรางยังไงพี่มีมีมา ไม่ต้องสับรางไง เพราะเขาไม่ได้เป็นแฟน

ไม่ว่าจะเรื่องจีบผู้หญิงคบเพื่อน

ไม่โกหก ตลก แล้วก็ ครับผม ไม่โกหก ตลก สุภาพ

ผมสามารถพูดเรื่อง อืมได้
โดยที่ผมไม่ต้องมีคำหยาบเลยสักคำ

แฟนครั้งหนึ่งกี่คน

เอาแบบไหนอะเอาแบบไหนเอาแบบไหน
คืออันนั้นคือปุ๊บปั๊บรับโชคเอาแบบถูกทิ้งนะมีนะมีไหมมี

ที่จะครับผม ต้องเปิดดวงกันก่อน เอาแบบถูกทิ้งไหมเห็นหน้าเหี้ยมเหี้ยมอย่างเงี้ย

นะ อ๋อเหรอ เคยอกหัก เอามาเรามาดูตั้งแต่พื้นดวงเลยค่ะพ่อหมอเชิญ
เกิดยี่สิบสามมีนาครับผมพศเกิดก็ไม่ได้มากมายปิดบังไหม

ตามดวงก็อยู่ราศีมีนตามช่วงวันที่เกิด

แต่มาท้องทะลุดาวก็ต้องทะลุทะลวงให้ถึงดวงดาว
ลักษณาตามเวลาเกิดลักษณะอยู่พิจิก

ตามพื้นดวงก็จะเห็นว่าเป็นคนเกิดราศีมีน
ลักษณะจุดเกิดตามวันเดือนปีเกิดพิจิก เพราะฉะนั้น
สองราศีนี้แม่หมอว่าเป็นยังไง
อาพับคู่ทั้งสองเด้ง

ผมมองแบบ ผมมองแบบง่ายๆ สองเด้ง
ตามครับอาพับคู่

หนึ่ง หนึ่งไปกับ สาม ก็เป็น สี่ ครับผมมันเลย

เมียสองต้องห้ามเมียสามไม่ดี
ปังเลยต้องมีเมียสี่

เราดูตามลักษณะราศีเกิดนะ

คุณที่เกิดราศีพิจิกษ์

เป็นอริแปลว่าเป็นคนขวางโลกคิดแตกต่างจากคนอื่น หรือเป็นคนที่แบบเป็นคนที่มีมุมแปลกแตกต่าง
อ๋อเหรอพวกขวานผ่าซากพวกคิด
ไม่ใช่ขวานผ่าซากเดียวนะมันคือมันจะมีมุมที่แบบเฮ้ยมันคิดก็ได้นี่หว่า
มันคือจะมีมุมที่แล้วนี่เขามันเป็นตำแหน่งที่เด่นเลยนะ
คือเป็นเกษตรด้วยบางทีมันเป็นอลิตนุอริแต่เอาตัวไม่รอดก็มี
คือกลัวแล้วก็ไปถูกกระทืบกลัวแล้วก็ไปมีเรื่องแต่นี่
ริเป็นความพอดีแล้วก็เป็นแบบนี้จะสร้างคุณูปการทำให้คนรู้จักกำหนดได้หมายรู้จำได้ ที่บ้านจำได้เลยว่าคุณพ่อคุณแม่แยกกันตั้งแต่ผมยังอายุน้อยๆอยู่ แต่ก็ได้เจอทั้งคุณพ่อคุณแม่ตลอดตั้งแต่เด็กผมคุยเรื่องสาวๆกับคุณแม่ ค่ะ
ตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่น ผมปรึกษากับคุณแม่ได้เลย
ว่า ทุกเรื่องที่บ้านเนี่ยคุณแม่ทำร้านอาหารนะครับ
แล้วก็จะมี พนักงานในร้านเขาก็ต้องมานอนพักที่บ้าน
เป็นผู้หญิงล้วนครับผม เขาก็จะมีหนึ่งห้องนอนของเขาของผู้หญิง โอ้โห
ประมาณสิบกว่าคนไม่ต้องเจาะครับผมเราใช้ความเป็นเด็กครับผม
นี่เขาเล่าให้ฟังนะเขาจำไม่ค่อยได้อายุประมาณน่าจะสักโตสี่ห้าขวบอะไรแล้วก็อนุกำลังจะเข้าปหนึ่ง
อย่างเงี้ยนะเขาบอกทุกเช้าเลยตื่นมาจากห้องนอนจะต้องวิ่งลงไป

ก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเขาก็บอกว่าผมอะไปแบบ
เดี๋ยวก็ไปหอมแก้มเล่นคนนู้นทีก็กิ้งปั้ม
คนนู้นคนนี้ซึ่งตั้งแต่เป็นเด็กไง เราก็เป็นเด็กไง
แล้วเขาก็เอ็นดูเราอะแม่นี่เขาเล่าให้ฟัง
แล้วก็มีมากกว่านั้นอีกก็ อันนี้เขาเล่าให้ฟัง
แล้วพี่ก็น่าเอ็นดูด้วย ว่าผมอะผมอะ
ชื่อเล่นของผมเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วผมชื่ออะไรครับผม?

เขาว่ามาเขาว่ามา พี่ปังตั้งแต่ห้าขวบ
อะไรอย่างเงี้ยสามสี่สี่ห้าขวบจริงๆมันมีมันมีมุมลึกกว่านั้นมากมายนะ
แต่คุณผู้ชมคงไม่อยากฟังผมไม่เล่าดีกว่า นั่นแหละ
ในดวงชะตาเนี่ยเขาในคัมภีร์โหรศาสตร์เขาจะมีกล่าวไว้ชัดว่า
ถ้าผู้ใดก็ตามที ในดวงชะตามีดาวพุธกับดาวศุกร์ร่วมกันในเรือนราศีธาตุน้ำ
เช่นพุทธกับศุกร์ร่วมกันในราศีกรกฎพิจิกมีน
หรือพุทธกับศุกร์ปรากฏรวมกันร่วมกันในราศีธาตุลม
จะเป็นคนมีลักษณะที่เรียกว่า กระหายกระเฮียนกระหือรือ
แล้วก็เป็นคนเรียนรู้พัฒนาในเรื่องโลกีกามจนขั้นปรมาจารย์ที่เรียกว่าเจนจบสยบทุกทาง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์นี่จริงเหรอเนี่ย อันจริงครับเนี่ย จริง

หนูเนี่ยเห็นพี่มาตลอดน้องก็นึกว่าคุณพี่อะ เวลาคนพูดแบบนี้เล่นๆโชว์โชว์เงี้ย ไม่เจ๋ง ครับ ครับ มันจะไม่เก่ง
จริง ไม่เจ๋งเออ แต่หนูขอสู้ฮกค่ะคุณพี่ อย่าเพิ่ง

ในดวงชะตานี้พี่ปังมีดาวพุทธกับดาวสุกอยู่ร่วมกันในราศีกุม
ซึ่งเป็นเรือนพันธุเขาเรียกรากชีวิต
พุทธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมุมเมาเสพสมจน

คือสรุปแล้วในค่ำคืนนี้ เราจะเห็นดวงตัวอย่างเลยฮะ ค่ะ
ว่าดวงมากใน มันเป็นยังไง
นี่ดวงชะตานี้ไม่ใช่แค่บ้าเดียวนะ

เอาซะเองเลยเอาซะเองเลยครับผม ก็ดี
ใช่ใช่ แต่ดวงชะตานี่เป็นดวงชะตาโรคจิตด้วย
โอ้ยขอบคุณมาก
ใครมายุ่งกับผู้ชายคนนี้เมื่อได้มีโอกาสแล้วนะ

เขาไม่มีความสุขไม่มีความสำเร็จในการกรรมตัญหานะ

ต้องไปโรงพยาบาลไหมครับหรือว่าอะไร
ปังจีบสาวทีนึงเนี่ยเห็นบอกทุ่มเงินเป็นแสนเลยจริงไหมฮะ
อันนี้ไม่จริงอะอันนี้ไม่จริง

ให้ถ้ารักให้ถ้า เป็นแฟน กันอะถ้าเป็นแฟน

แต่จีบไม่เคยเลยจีบไม่มีอย่างนี้

และคบนานที่สุดที่ผ่านมานะกี่ปีนานที่สุด

ถึงวันนี้ก็สิบเอ็ดปีแล้วถ้าถึงวันนี้
แต่ว่าเป็นแฟนกันประมาณสี่ปีกว่า

คือรู้จักกันมาสิบปีเนอะสิบปี พี่ปังเคยมี
ห่างกันสิบ สิบสี่หรือสิบ
คบกันอย่างนี้ก็มีห่างเยอะเลยมีสองรอบกว่า

ใช่ไหม ผมอยากมองตาอาจารย์ ไปมองตา
จารย์เขามากเดี๋ยวเขาเคลิ้ม เดี๋ยวเขาเคลิ้ม ครับผม จริงนี่พูด

ตอนนี้โสดไหมตอนนี้โสดไหม
ยังมีร่องรอยบาดแผล

เข้าปีห้าแปดปีห้าแปดทั้งปี

เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้าย

ผมก็ภาวนาอยากให้เขามีความสุขจริงๆแล้วพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลเขาตลอด
ไม่ว่าใครก็ตามนะแม้กระทั่ง
นี่เปิดทางใช่ไหมเนี่ย พูดเปิดทางเหรอ? อะไรนะครับ
เปล่าครับผมก็หาลูกค้านิดหน่อยครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดเขายังมีแฟนอยู่ สมมุติเลิกกันไปแล้วแล้วเขาไปมีแฟน
แล้วเขาอยากจะมาเจอเราอย่างนี้ เราก็บอกอย่าเจอดีกว่า

เพราะถ้าเจอเดี๋ยวมันไม่ได้ครับผม
ส่วนใหญ่พี่พี่เป็นคนทิ้งเขาหรือเขาทิ้งพี่

เอาจริงๆนะมดดำนะพูดตรงๆแบบไม่ได้
มันมีทั้งสองแบบอะครับ มีทั้งสองแบบอะครับ

เคยน้ำตาหยดกับความรักเคยเสียใจกับความรัก

ผมบางทีน้ำเต็มกางเกงเลยครับ

เดี๋ยวก่อนมดดำก็คือนั่งแล้วน้ำมันไหล

อาจารย์ลักษณ์เคยดูว่าอาพับคู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้

เรื่องของอาพับคู่พี่คิดว่ามันจะเป็นไหม?
ก็ฟังวันนั้นจากประสบการณ์ผมเองผมว่าจริง
ตั้งแต่ได้ยินวันแรกเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ได้ยินอาจารย์พูดเนี่ยผม เอ๊ะอาจารย์อาจารย์นี่ไม่ธรรมดานะ

ถ้าจะมีคู่จริงเนี่ยเท่าที่จำได้นะ
ลักษณะของคู่ก็จะต้องอาจจะต้องเป็นคนมีตำหนิ
ซึ่งจะอาจจะแปลว่า ครอบครัวมาแล้ว มีครอบครัวมาแล้ว

แหมแม่นี่ก็ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก

ก็โอเคครับผมโอเค นะ คิดจะ ปฏิเสธ

หรือ พิกลพิการ

แต่ถ้าตอนนี้มีอะไรแถมมี

ถ้าจะมีคู่ต้องเป็นอย่างไร ครับผม คือที่

หมอดูชอบพักว่าอภัพเรื่องความรัก ครับ

มีความปรารถนาในการครองคู่

สังเกตไหมคนเกิดราศีกันพิจิกมีนเนี่ยสามราศีเนี่ย
จะมีโรคส่วนตัวสูง

คือความสัมพันธ์หรือสัมพันธภาพกับคนเนี่ย

แต่พอวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ไงเข้าใจไหม
แล้วผู้หญิงหรือผู้ชายบางคนที่ต้องการ

แต่งงานมีอย่างนั้นทำอย่างนู้นทำแบบนี้

ทำให้ผู้ชายหรือผู้หญิงลักษณะแบบนี้
มีการตีกรอบป้องกันตัวเอง

เพราะฉะนั้นนี่คืออาพับมันยากที่จะ

แบบกะเป็นเพื่อนร่วมชิดไปจนตายเนี่ยมัน
ข้าก็อยู่ของข้าได้มาตั้งนาน เสร็จแล้วมันก็เริ่มมีเงื่อนไขแล้ว

ทำไมพี่ปังไม่งั้นพอทำไมทำไมเยอะเนี่ยมันก็จะไม่เอาแล้ว ครับผม

แสดงว่าพี่ไม่เคยคิดจะแต่งงานแล้วสิณวันนี้

แต่ว่าคือไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องหรือไม่ต้องนะครับ
เพียงแต่ว่าผมมองตามความเหมาะสม
หากถ้าเกิดมีใครสักคนซึ่งแบบ
เรื่องทำให้ ต้องเรื่องราวบางอย่างซึ่งทำเหมาะสมกับการจะต้องแต่งงาน

ผมว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งของผู้ชายเลย

บางท่านเขาทำแล้วเขาอาจจะไปได้ไม่ถึงจุดแบบครองรักกันจนวันตายอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่ามันก็เป็นดวงเป็นชะตาไป
แต่ผมเองผมรู้สึกว่าถ้าผมยังเลือกได้อยู่เนี่ย

ถ้าผมแต่งงานกับใครผมจะไม่เลิกอะ
คือไม่คิดว่าถ้าแต่งแล้วจะต้องมากุ้งกิ่งกุ้ง
นึกว่าแบบน้อยใจกันนิดนึงแล้วก็เลิก ไม่เอา ไม่เอาภาพ ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าผมว่ามันไม่คุ้มกับหลายอย่างที่ทำลงไปหรืออะไรก็แล้วแต่
เขามีแต่ว่าเวลาคนจะเป็นคู่กันต้องมีศีลเสมอกัน

ธรรมธรรโมสวดมนต์ไหว้พระ

ชอบ จริงเหรอพี่
แล้วต่อไปจะชอบมากนี้คือพวกเครื่องลางของขังสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อไปจะเริ่มสะสมเริ่มดูเริ่มดูผู้หญิงเนี่ยสวยแค่ผ่านแล้ว

เพราะว่ามันเริ่มเป็นยักษ์น่ารักเป็นนางยักษ์
เดี๋ยวก่อนกำลังจะบอกว่าที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเบรก
แค่ อีกมุมหนึ่งของเขาคือเขาเป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระจริงเหรอพี่
อันนี้ไม่รู้ต้องดูจากในดวงดูจากดวงต้องถามดูว่าเป็นไง
ชอบผมนั่งสมาธิตั้งแต่เด็กแล้ว
ว้า ว อันนี้ ไม่มีใครรู้มาก่อนแม้
ก็จะไปบอกเขาทำอะไรล่ะครับผม
เรื่องดีๆไม่ต้องไปบอกใครแล้วครับผม
เอาเก็บไว้ทำให้ตัวเองมีประโยชน์กับชีวิตเราดีกว่า

ไม่ได้ธรรมะก็เป็นคนทั่วไปแหละ
เป็นคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งในชีวิตแต่ว่า
พยายามจะทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อนน้อยที่สุด
ผมคิดแค่นี้ ถามว่าถามว่าเป็นคนดีก็ไม่รู้ดีป่ะ
แต่ที่แน่ก็กลับมาเหมือนเดิมก็คือก็เห็นแก่ตัวนั่นแหละ

เท่านั้นเองง่ายเอากลับไปคิดไปใช้บ้างก็ได้นะครับ

ถ้าสมมุติเราเอาเรื่องเซ็กซ์เป็นหลักปุ๊บ ครับ

ถามพ่อหมอว่ามีดวงเฉียดโลกเกี่ยวกับทางเพศไหมฮะ
ตอนที่เป็นข่าวพี่เครียดคนอย่างพี่เครียดน้ำตาตกเหมือนกัน
ผมรู้ทั้งรู้ว่าผมไม่ไม่ใช่พ่อของเด็กคนนั้น
ทำไมดวงก็ถึงเจออย่างนั้นเมื่อปีที่แล้วฮะ
การจะมีสัมพันธ์สวาทกับใครเนี่ย
ต้องมีความชอบชอบพอกัน
ไม่ใช่ว่าเราจะได้มาด้วยด้วยเงิน